พาไปที่ปัตตานีเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ให้กับเด็กกลุ่มนักเรียนอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป สองพัน คน
ปรากฏว่ามีน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ระหว่างที่นั่งสังเกตอาการอยู่น้องวูบแล้วรวกตกเก้าอี้ไปเลย
นี่คุณหมอพยาบาลต้องรีบวิ่งมาอุ้มน้องขึ้นวิวแชร์
พาไปแบบดูแลในอีกห้องนึงเลยค่ะ

คือน้องมีอาการอ่อนเพลียแล้วก็วูบร่วงตกจากเก้าอี้ไป

นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ศูนย์ฉีดวัคซีนหอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนะคะ
น้องเป็นนักเรียนจากโรงเรียนเบนจมะราชูทิศจังหวัดปัตตานี

มาฉีดวัคซีนวันแรกเมื่อวานนี้
ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แต่ก็มีน้องคนเมื่อสักครู่นี้ที่มีอาการวูบนะคะ
จากการที่ทีมข่าวได้พูดคุยกับผู้ปกครองเนี่ย

กลัวว่าฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นอันตรายกับลูกหลาน
คือทุกคนเนี่ยนอกจากจะให้เด็กเฝ้าดูอาการ
ตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลที่ศูนย์ฉีดแล้วเนี่ย
กลับไปบ้านพ่อแม่ก็ดูไม่ห่างเหมือนกันค่ะ ครับ ก็กังวลเรื่องลูกอะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแกฉีดแล้วตัวแกจะ
เป็นยังไงใช่ไหมเพราะว่าเราก็ลูกคนเดียวอยู่แล้วไง ก็กลัวว่าเออกลัวจะไปแพ้ไอ้นู่นไอ้นี่นั่นไงถ้าเป็นถ้าถามในส่วนตัวนั้นก็อยากให้ฉีดเพราะว่าเดี๋ยวนี้น่ะโรค โควิดอะมันมีเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นทุกวัน ถึงตัวถึงตัวแกนั้น
ซึ่งเท่าที่คุยกับเด็กเนี่ยเด็กบอกว่า
แขนข้างที่ฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะเมื่อยชา
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นไปได้ใช่ไหมฮะ
คือผู้ใหญ่ก็เป็นไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ย
คุณเป็นไหม อาการเป็นไงคะ ก็มีปวด

แสดงว่าแข็งแรง

น้องหนูนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
ที่ลูกหลานไปฉีดวัคซีนกันแล้วในช่วงนี้เนี่ย
เป็นยังไงกันบ้างก็ส่งข้อความมาคุยกันก็ได้นะฮะ